ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดลำปางมีคดีที่ต้องบอกว่าโอ้โหมันน่าสลดใจมาก
ลูกชายเนี่ยฆ่าแม่ตัวเองจนเสียชีวิตนะฮะแม่เนี่ยป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบคือสภาพศพเนี่ยมีรอยถูกแทงแน่ละ
แต่ลูกชายบอกอ๋อแม่เป็นโรคหัวใจแล้วก็ตายไปเอง นะฮะ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่มันขัดแย้งกับสภาพศพของแม่ที่เจอไงลักษณะเช็ดคราบเลือดอะไรหมดแต่มีรอยถูกแทงด้วย
ล่าสุดตำรวจไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิด ในห้องที่เกิดเหตุในบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ในช่วงเวลาก่อนที่จะมาเจอศพแม่เนี่ย คนที่เป็นลูกเนี่ยสมมุติว่าชื่อในเอกกันแล้วกัน
อายุสี่สิบปีแม่อายุห้าสิบแปดนะฮะ เขามีอาการลักษณะหงุดหงิด กระสับกระส่ายนะ
เดินวนไปวนมาอยู่ในห้องนอน
ซึ่งในห้องก็มีลูกกับเมียของเขานอนอยู่ในห้องด้วย
ส่วนตัวในเอก เดินถือมีดนะฮะถือมีดเดินไปเดินมา
นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ คือดูมีอาการแบบ
เดินไปเดินมาถือมีด

เห็นไหมฮะใครเป็นคนถ่ายคลิป

คือมีคนที่เขาอยู่ในบ้านนั่นแหละเขาเห็นเหตุการณ์อยู่นั่นแหละ
เขาก็แอบถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้
เพราะว่านายเอกเนี่ย คือพอเอามีดแทงแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่จนแม่เสียชีวิต
เช็ดเลือด ไปทำความสะอาดสิ่งต่างนานา
นี่ก่อเหตุไปแล้วนะฮะ แล้วก็ เอามีดไปวางไปซ่อนเอาไว้
พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็บอกว่าแม่ผมสิ้นใจตายเอง

แม่ผมป่วยติดเตียงเป็นโรคหัวใจด้วย
แต่หลักฐานในที่เกิดเหตุ สิ่งแวดล้อมต่างในจุดเกิดเหตุ
มันค้านกับสิ่งที่นายเอกบอก
นี่นะฮะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวย้อนไปดูตอนที่ไปเจอศพก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนเสียชีวิต ในห้องแห่งหนึ่งนะซึ่งเป็นลักษณะหอพัก
อยู่ที่ถนนรอบเวียงตะบนสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางบุญมาอายุห้าสิบแปดปีตามภูมิลำเนาเขาเป็นคนอุตรดิษฐ์นะ
แต่มาอยู่ที่ลำปาง นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงลักษณะนอนหงาย
ขาสองข้างเนี่ยห้อยลงมาจากเตียง นะฮะ ที่ราวนมข้างขวามีรอยแผลคล้ายกับถูกของมีคมแทงอยู่หนึ่งแผล ค่ะ
มีรอยเลือดเปื้อนอยู่ที่ที่นอน แต่ตามร่างกายลักษณะเหมือนกับมีการเช็ดทำความสะอาดคราบเลือด
แต่ที่ที่นอนเนี่ยมันมีเลือดนะมันมีรอยเลือดอยู่
ในห้องห้องนี้นะครับมีลูกชายของผู้ตายอยู่ด้วยก็คือในเอก ในเอกอายุสี่สิบ
ในเอกเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าแม่ผมเป็นโรคหัวใจแล้วก็ ช็อกน็อกเสียชีวิตไป
แต่เจ้าหน้าที่ดูหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุแล้วไม่ปากใจเชื่อนะครับมันขัดแย้งกับเอาแล้วแผลถูกแทงล่ะ แล้วคราบเลือดบนที่นอนล่ะ
ลักษณะการเช็ดอะไรพวกนี้ล่ะก็เลยคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองลำปาง นะเบื้องต้นก็ตรวจปัสสาวะของนายเอกก่อนก็ไม่มีสารเสพติดนะครับ
ในห้องเนี่ยมีภรรยากับลูกสาวของนายเอกอยู่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกสะใภ้ของผู้ตายอะนะฮะ ก็ทำการสอบถามสอบสวนกันนะครับทำให้ทราบว่านายเอกเนี่ยเขามีอาชีพขับรถรับขับรถส่งอาหารสัตว์อยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองลำปาง ก่อนหน้านี้น้องชายของนายเอกได้พาแม่ให้มาฝากอยู่กับนายเอกตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะฮะเดือนมีนาคมหกสี่ค่ะ
ทำให้ในห้องเนี่ยก็คือจะมีนายเอกมีเมีย มีลูกสาว และแม่ที่น้องชายเนี่ย พามาอยู่ด้วยกับนายเอกเป็นสี่คนด้วยกัน
เมียของนายเอกบอกว่าก่อนเกิดเหตุสองสามวันนายเอกนี่มีอาการเครียดนะดื่มเหล้าแล้วเดินถือมีดเดินไปเดินมาอยู่ในที่พักอยู่ในห้องเนี่ยฮะ จนทำให้ ภรรยาเนี่ยบอกว่ากลัวมาก
ต้องพาลูกสาวเนี่ย ไปหลบอยู่อีกห้องนึงนะ จนกระทั่งเช้าวันที่สิบสามกันยายน คือเช้าเมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนว่าสามีก็ดูอาการดีขึ้น กลับมาดูปกติ อืม
เวลาก็ผ่านไปจนเกือบตีสาม เธอบอกว่าเธอนอนอยู่เธอเห็นสามีขึ้นไปคล่อมที่ตัวแม่ แม่นอนอยู่บนเตียง แล้วมีลักษณะใช้มือเนี่ยบีบคอแม่ตอนนั้นตะโกนห้ามสามี สามีเนี่ยคือนายเอกตะโกนกลับมาบอกอย่ามายุ่งไม่งั้นเดี๋ยวจะแทงให้ตายอีกคนนึง จค่ะ นตีห้า เธอบอกเธอให้ลูกสาวเนี่ย แอบใช้โทรศัพท์แล้วไลน์ไปบอกเจ้าของหอพักหน่อยว่ามันมีเหตุการณ์เกิด
ขึ้นในห้องเหมือนกับ นายเอกเนี่ยใช้มีดเนี่ยแทงแม่ตาย แล้วเธอก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้ นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยช่วงเช้ามืดนะครับแม่ของนายเอกเนี่ยถูกแทงเสียชีวิตจริงๆนะฮะ สาเหตุเนี่ยเธอบอกว่าคาดว่ามาจากความเครียดนะครับเพราะว่าตัวนายเอกที่เป็นสามีของเธอแบกรับค่ะ ภาระทุกอย่างนะทำงานหาเงินแม่เองก็พิการเดินไม่ได้ติดเตียงค่าใช้จ่ายก็สูงแล้วน้องชายเอา
ตั้งแต่มีนาคมต้นปีที่ผ่านมา แล้วต้องดูแลเปลี่ยนผ้าอ้อมอาบน้ำ หาข้าวให้กินก็ไม่รู้ว่าจะเกิดความเครียดจนตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจนำตัวในเอกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เพราะสุดท้ายเนี่ยเขาก็จำนวนด้วยหลักฐาน
เขาก็ยอมรับว่าลงมือฆ่าแม่ตัวเอง
นายเอกอ้างว่าที่ต้องฆ่าแม่เพราะระแวง
กลัวว่าแม่จะมาทำร้ายเขาก็เลยก่อเหตุขึ้น

ซึ่งมันก็จะขัดแย้งกับเรื่องที่ว่าแม่ป่วยติดเตียง
แต่ตอนนี้เขาบอกเขาสำนึกผิดแล้ว

ทำไมถึงทำไม่คิดว่าแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็ก

ฆ่าเอาครับ จะฆ่าเราเหรอ ครับ

จะจะไม่แทงแกครับ อื้อหือ

เจ้าของหอพักชื่อว่านางธัญรัฐ

คุณป้าธัญรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนน้องชายของผู้ต้องหา
พาแม่ให้มาฝากอยู่ด้วย
แล้วทีนี้เนี่ยแม่เองก็โอ้โห
เดินไม่ได้ก็ต้องอยู่ติดเตียง
ผู้ก่อเหตุก็เครียดต้องคอยดูแล
นอกจากไปทำงานหาเงินแล้วก็ต้อง
เช็ดอุจจาระเช็ดปัสสาวะ
ป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับแม่
เมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาเห็นผู้ก่อเหตุกินเหล้า

เดินถือมีดทั่วหอพัก
ลูกกับเมียไม่กล้าอยู่ที่ห้องด้วยนะฮะ

เช้าเมื่อวานนี้ก็เห็นว่าเอออาการเขาก็ดีขึ้น

ลูกสาวของผู้ก่อเหตุส่งไลน์มาหาป้าเจ้าของหอ

พ่อเขาลงมือแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เจ้าของหอเขาเลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
เขาเครียดตื่นคือเขาเลิกงานมาเขาต้องมาเจอเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแล้วเขาก็บอกแม่

ยายามช่วยเหลือตัวเองบ้างพยายามพยายามให้หัดเดินหัดเขาก็บอกแม่เขานะ
แต่แม่เขาไม่ค่อยทำวันที่สิบสองนี่ค่ะ

ก็คงบ้าเครียดเดินไปเดินมาถือมีดเนี่ย
คนอื่นก็ไปไล่เคาะห้องเด็กอื่นมาหาเมียตัวเอง
เมียก็เมียเขาก็กลัวผัวจะแทง
ก็หนีมาขอหลบอาศัยนอนห้องพี่แววพี่แววก็ให้นอนในห้องก็ปิดประตูไว้
สิบสามตอนเช้าพี่ก็เปิดประตูให้เมียเขาไปที่ห้อง
เขาเห็นเขาก็ไปซื้อกับข้าวกับปลากันดีนะ
ไปด้วยกันคิดว่าคงไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้ว
สายมาก็ไปคุยกับแม่เขา ถามว่าแม่แม่แม่เครียดไหมเหตุการณ์เมื่อคืนน่ะเขา
ก็บอกเขาไม่ได้นอนแล้วหนูก็บอกยายแววเขาไม่ได้นอนนะไม่ได้นอนด้วยก็เป็นห่วงแล้วทำไมไม่บอกลูกบอกเขานะ
เขาว่าบอกไม่ได้กลัวมันกลัวมันตีเอา
ย่าตายแล้วพ่อฆ่าย่า
เราก็ถามว่าฆ่าโดยวิธีไหน

บอกทำไมไม่บอกพ่อดี
ห้ามพูดและห้ามไปเรียกป้าแวว
คุณผู้ชมคะดูภาพนี้กันอีกสักครั้งหนึ่ง

เมื่อสักครู่นี้คุณภาคภูมิเล่าไปแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าอยากให้ดูภาพนี้อีกรอบหนึ่ง
เพราะจะได้เห็นพฤติการของผู้ก่อเหตุ
ว่าหลังจากฆ่าแม่ตัวเองอะค่ะ
เขามีอาการอย่างที่เห็นในภาพ

เดินวนไปวนมาอยู่ในห้องนอน

มีลูกกับภรรยานอนอยู่ด้วยนะคะ

หลังก่อเหตุฆ่าแม่เรียบร้อย

คือในมือยังถือมีดอยู่เลยนะคะ

โอ้โห

จังหวะนี้เหมือนกับเอามีดไปเสียบไปซ่อนไว้

คือเรื่องนี้เราส่งน้องชมพู่นักข่าวของเราอะนะ

ก็ไปคุยกับนายจิตวุฒิตุ้มสูงเนิน

ตัวเขากับผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งสี่ปี
ที่ผ่านมาเนี่ยมีอาการเครียดโดยเฉพาะเรื่องแม่กับภรรยา
เขาพูดบ่อยว่าเงินไม่พอ

เพราะว่าต้องหาเงินไปซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่มาให้แม่ทุกสัปดาห์

บอกว่าแม่อุจจาระปัสสาวะเกลื่อนเลอะเทอะ
นายจิตวุฒิก็บอกว่าคือผู้ต้องหามีรายได้วันละสี่ร้อย
แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยเยอะมาก
ค่าที่พัก ค่ายาค่าผ้าอ้อมค่าอาหารค่าใช้จ่ายลูกสาว
ก็เลยเป็นความเครียดสะสม

จากเรื่องแม่แล้วเครียดเรื่องภรรยาอีก
หึงหวงภรรยา แล้วก็ทะเลาะกับภรรยาบ่อยมาก

ตัวผู้ต้องหาภรรยาลูกสาวอายุสิบเอ็ดนะคะ
มานั่งกินข้าวที่บ้านของนายจิตวุฒิคนนี้
จนสามทุ่มตัวผู้ต้องหากินเหล้าขาวหมดไปขวดนึงอะ
ก็เลยทะเลาะกับภรรยาเรื่องของความหึงหวง
กลัวภรรยาจะไปมีผู้ชายคนอื่น

นายจิตวุฒิบอกว่าผมก็เลยไล่ว่ากลับบ้านไป

โอ้โหพอตอนเช้า รู้ข่าว ว่าแม่เพื่อนตาย ครับ
หลังเกิดเหตุไปดูศพของแม่เพื่อนด้วยนะคะ
ยังพูดแสดงความเสียใจกับเพื่อนอยู่เลยว่าเสียใจด้วยนะ

เพื่อนดูหน้าตาหงุดหงิดแปลก

อ้าวก็เพื่อนนี่แหละที่ฆ่าแม่

คาดคิดว่าเพื่อนจะกล้าฆ่าแม่ตัวเองแบบนี้
คือถ้าไม่เมาไม่ดื่มเหล้า
เขาก็เป็นคนดีคนนึงก็ขยันทำงาน
ดูแลแม่ดีอาบน้ำอาบท่าให้แม่
หาข้าวหาปลาหายามาให้แม่ตลอด
คือตามคลิปภาพที่ทีมข่าวของเราไปได้มาค่ะ
ก็คิดว่าที่ผู้ต้องหาทำเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเพื่อนสนิทของผู้ต้องหาดูค่ะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาก็ดูแลแม่

ครับหาข้าวหาปลาให้แม่

ไหนจะค่าใช้จ่ายอะไรต่างหลายอย่างครับ
แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นที่คุณจะไปฆ่าแม่อยู่ดีนะคะ
ไม่ว่าจะอ้างสาเหตุอะไรก็ตาม
แต่มันก็มีภาพที่เขาดูแลแม่นั่นแหละ

ถ้าดูแลไม่ไหวจริงมันก็มีทางออกใช่ไหม

คุณพาแม่ไปสถานสงเคราะห์หรือบ้านพักคนชราหรือว่า
บอกทางพมจังหวัดให้เขาช่วยดูแลยังดีกว่า
ใช่ค่ะมันมีหนทางอีกหลายอย่างค่ะ
แต่การก่อเหตุแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่ทางออก

เดี๋ยวฟังเสียงเพื่อนสนิทของผู้ต้องหาดูนะคะ
ช่วงช่วงแรกแรกไม่ค่อยเครียดนะครับ แต่พักหลังๆเริ่มเครียดมากเครียดมาก

เสียงดังวากวากวาก

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้รับแชทข้อความการคุยกันระหว่างลูกสาวผู้ต้องหาคุยกับนางแววเจ้าของหอค่ะ
ข้อความนี้นะคะ คือเจ้าของหอเนี่ยบอกว่าพี่ไปดูแล้วอยู่บนที่นอน

ลูกสาวผู้ต้องหาตอบว่าตายบนที่นอนพ่อบีบคอห้ามแล้วไม่ฟังประมาณตีสามย่าตาย
เจ้าของหอก็พยายามถามย้ำว่าในเอกบีบคอแม่ตัวเองใช่ไหม
ลูกสาวในเอกยืนยันว่าใช่นะคะ ยืนยันว่าใช่
ลูกสาวของนายเอกก็ปรึกษาเจ้าของหอ

ให้เข้ามาคุยแล้วก็ให้แจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจมาที่เกิดเหตุ นี่ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากข้อความที่เราได้มาแบบนี้
มีภาพแม่ของผู้ต้องหานอนแน่นิ่งเสียชีวิตภาพนี้ค่ะ

ภาพนี้คือภาพวันเกิดเหตุนะคะ ภาพนี้ได้มาได้ยังไง
ภาพนี้ภรรยาของผู้ต้องหาถ่ายไว้ค่ะ
หลังจากที่แม่โดนลูกชายแท้ฆ่า
ภรรยาถึงขั้นแบบถ่ายไว้เพราะก็นอนสิ้นลมหายใจอยู่บนเตียงแบบนี้นะคะ

เมียก็เลยบอกลูกสาวบอกยังไงแอบใช้โทรศัพท์ส่งข้อความไปบอกป้าเจ้าของหอหน่อยลูก

ใช้มือถือถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
เธอชื่อโมนะครับอายุสามสิบเก้าปีนะ คือคุณโมเนี่ยเปิดเผยกับเรานะครับ
บอกว่าหลังจากที่น้องชายของสามีพาแม่ เอามาฝากเอาไว้ให้เลี้ยงดูเนี่ยช่วยดู
เนี่ย สามีนี่เครียดมาตลอดเลยคือเอามาฝากเมื่อปีหกสี่เนี่ยฮะ
ต้นปีเนี่ยเดือนมีนาคมทีแรกคิดว่าน้องชายของสามีอาจจะ
เอามาฝากแป๊บนึงหรือไม่ก็แบบเดี๋ยวเทียวมาเทียวไปคอยช่วยกัน
เลี้ยงช่วยกันดู สุดท้ายกลายเป็นว่าคือเอาแม่มาทิ้งอะ
เอาแม่มาทิ้งให้พี่ชายทิ้งไว้ที่ห้องที่เนี่ย
แล้วก็หนีไปทำงานที่อื่นแบบหายไปเลย
สามีก็ต้องรับภาระในการดูแลแม่เลี้ยงดูแม่
ก่อนหน้านี้ก่อนที่แม่ของสามีจะป่วยจะติดเตียงเนี่ยนะ
เธอบอกว่าตอนนั้นยังเดินได้อยู่ตอนที่มาใหม่นะ
สามีก็พาไปแต่ต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลลำปาง
ไปโรงพยาบาลบ่อยมาก หนักที่สุดเนี่ย
แล้วทำให้มันเกิดเหตุขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เธอบอกว่า
เมื่อช่วง หก กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
คือแม่สามีออกจากโรงพยาบาลรอบนี้ปรากฏว่าพอออกมาแล้วเดินไม่ได้
เดินไม่ได้นะฮะ คือต้องอยู่ติดเตียงจะลุกไปไหนมาไหนเข้าห้องน้ำอาบน้ำ
ลูกชายก็คือนายเอกผู้ต้องหาจะต้องคอยพยุงแล้วก็พาเดินตลอด
ถึงขั้นที่ว่าในเอกเนี่ยเขาเครียด ภรรยาบอกว่าเคยได้ยินในเอกพูดกับแม่บอกว่าแม่
แม่เดินเองบ้างได้ไหม คือมันลำบากมากเหรอแม่
คือเนี่ยจะไปไหนมาไหนต้องคอยพยุงตลอดเลยเนี่ยแล้วมีการด่าทอนะมีการขู่แม่
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งไว้บ้านพักคนชราแล้ว จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ค่ะ
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยฮะ เธอบอกว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
ก็คือในเอกเนี่ยเขาจะนอนบนเตียงกับแม่เพราะว่าแม่เนี่ยเขาติดเตียงแล้ว
ส่วนตัวเมียกับลูกสาวจะนอนข้างล่างพื้นนอนข้างล่างเตียง ตีสามคืนที่ผ่านมา
ตอนนั้นในเอกเธอมองไปแล้วเห็นไปแล้ว ลุกขึ้นมาแล้วนั่งคล่อมร่างของแม่
แล้วก็ใช้มือข้างหนึ่งบีบคอแม่ มืออีกข้างหนึ่งหยิบแผ่นรองที่เอาไว้ซับปัสสาวะ
เอามาปิดทับหน้าแม่ นาทีนั้นเธอได้ยินเสียงแม่ของนายเอกพยายามร้องตะโกนประมาณว่า
ช่วยด้วยอย่าทำแม่อย่าทำแม่เธอเห็นอย่างนั้นเธอก็ตะโกนบอกสามีบอก
หยุดนะอย่าทำร้ายแม่ สามีหันกลับมาขู่เธอว่าถ้าไม่อยากตายคนให้หุบปาก
กับลูกสาวกลัวตาย ก็ได้แต่นอนเงียบอยู่ข้างล่างเตียง
จากนั้นเธอก็เห็นว่าแม่สามีเนี่ย สิ้นใจตายไปนะตอนนั้นไม่รู้ว่านายเอกทำอะไรด้วยนะ
แต่มันมีรอยบาดแผลแทงด้วยนะครับ แล้วพอแม่เนี่ยเขาสิ้นใจตายไปแล้วเธอบอกว่า
เธอเห็นเอกเนี่ยสามีของเธอร้องไห้ หลังจากฆ่าแม่ไปแล้ว แล้วนั่งมา ที่เท้าแม่
แล้วกราบเท้าแม่ไปครั้งหนึ่งจากนั้นเดินไปกราบหัวแม่ครั้งหนึ่งที่ศีรษะ
ที่เพิ่งทำร้ายแม่จนเสียชีวิต ตลอดทั้งคืน จนถึงเช้าอะ เช้าที่ว่า
ระหว่างนั้นภรรยาเขาก็ให้ลูกสาวส่งไลน์ไปบอกเจ้าของหอ
เจ้าของหอก็โทรแจ้งตำรวจตำรวจก็มานะครับ

ทีนี้เอาปมที่ว่ามีปัญหาชู้สาวหึงหวงเลยหรือเปล่า
ขอยืนยันนะครับว่าเธอไม่เคยมีผู้ชายคนอื่นมาติดพันธุ์
ทุกวันนี้เธอก็ทำหน้าที่ที่อยู่กับนายเอกเนี่ย
คือทำหน้าที่เมียแล้วก็แม่ของลูกก็แค่นั้นเอง
ไม่เคยมีปัญหาชู้สาวไม่เคยคิดนอกใจสามีด้วย
แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมาเธอกับสามีคือนายเอกเนี่ย
มีปัญหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัว
นายเอกเคยใช้หมวกกันน็อกฟาดเธอด้วยนะ
แต่นายเอกก็ไม่เคยทำร้ายแม่นะ

สาเหตุที่ในเอกก่อเหตุอย่างนี้เธอคาดว่า
อาจจะเป็นเพราะว่า เมา

เพราะพักหลังเนี่ยสามีเวลาเมาเมื่อไหร่

เหมือนกับมีอาการเครียดมีอาการทางจิต

แต่ว่าเอกก็ไม่ยอมไปหาหมอ
สุดท้ายมันก็เกิดเหตุสลดเกิดขึ้นจนได้
มันว่าแม่เดี๋ยวผมจะดูหัวเขาด้วยมันเจ็บตรงไหนมันว่า

ต้องไปนอนเตียงเหมือน
คนรู้ไหมตัวเองเป็นอะไรว่าอย่างนี้
เป็นคนป่วยติดเตียงอยู่แล้ว
ผมไม่ไหวแล้วนะว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ยินเสียงอื้ออะอื้ออะแล้วก็
ใช้อะไรทำหมายถึงเขานั่งคว่ำแม่เสร็จเขาทำ
เอามือเอามือทำอะไรบีบคอเขาน่ะ
อืมเราจะเรียกคนข้างห้องมันบอกว่า ไม่ต้องนี่
เขาแบบว่าชิ้นสุดแล้วอะหายใจไม่ออกแล้วเขาก็เช็ดตัวให้แม่เขา
เช็ดตัวแล้วก็ไหว้เขานะไหว้แล้วไหว้อีก กราบแล้วกราบอีก
ช่วงที่เขากำลังบีบคอแม่เขาได้พยายามพูดอะไรกับแม่
เช่นขอโทษครับแม่ ไม่พูดไม่พยายามร้องขอชีวิตไหม
แม่เขาก็ร้องอย่าทำแม่อย่าทำแม่ แล้วก็มันก็ไม่พูดอะไร
แล้วก็ เช็คศพแม่มันก็นอนกอดแม่มันหกโมงสี่สิบ
พี่ก็ออกไปข้างนอกไปเรียกเจ้าของบ้าน ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับนายเอกนะครับ
ก็คือฆ่าบุพการี และฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ตอนนี้แจ้งสองข้อหานะครับส่วนศพของนางบุญมาผู้ตาย
แม่ของนายเอกตอนนี้ยังอยู่นิติเวชโรงพยาบาลลำปางนะครับ
ที่จังหวัดลำปางอยู่ในช่วงของการชนสูตรพลิกศพด้วย
และต้องรอญาติติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
คือเนื่องจากลูกชายที่อยู่ด้วยคือนายเอกเขาเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ค่ะส่วนภรรยาเนี่ยถือว่าไม่ใช่ญาติโดยตรง
ก็ยังติดต่อเรื่องรับศพไม่ได้ก็อาจจะต้องรอน้องชายที่เคยพาแม่มาฝากไว้
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะเหตุการณ์นี้ โอ้โห คือ ไม่รู้จะพูดความรู้สึกยังไงดีอะ
กับข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริง